ผู้ชายคนหนึ่งแทงภรรยาจนเสียชีวิต
อ้างว่าระแวงว่าจะนอกใจ

ลูกเนี่ยอายุแค่สองขวบไปมอบตัว
ส่วนทางญาติของผู้ตาย
วันนี้แม่เนี่ยโอ้โหร้องไห้แทบจะขาดใจ
นะครับ อยากถ้ามาฆ่าลูกแม่เลยแม่รับไม่ได้ ทุบที่แม่ไม่อยากว่านี่ถึงก็ฆ่า
ลูกกูต้องมีทั้งสองคนอยู่
แม่ก็แก่แล้วไม่อยากจะมาเลี้ยงไว้
อ่าอ่าอื้อ
ตอนนั้นก็ล็อกตัวถึงขัดประตูถึงไปถึงโอนก็
เขาเห็นติดตาเลยตาก็ยังลื่นลื่น
เลือดเลยพี่กิ๊กวิ่งวิ่งอะลูก
มันรับไม่ได้ตอนเลือดมัน
แม่รับไม่ได้ลูก เคยเตือนว่าระวังตัวนะลูกก็เป็นเองมามึงไม่ใช่มีอะไร
ดูแลตัวเองนะลูก จะพลานลูกพลานกันก็ลูกแม่ต้องพลาน
รัวเมมันอยู่เฉยๆไม่ได้ไปทำผิดเลย แต่ทัดก็ยังไม่กล้า
นี่ฮะคุณแม่ของหญิงสาวที่ถูกสามีแทงจนเสียชีวิตนะฮะ
คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับคุณแม่เนี่ย
คือก็ต้องคุยกันไปถามกันไปปลอบใจกันไป ใช่ค่ะเพราะแม่ร้องไห้ตลอดเวลาค่ะ
เนี่ยคือบอกโอ้โหทะเลาะกันจะทุบจะตีกันคือนี่ถึงขั้นต้องฆ่ากันเหรอนะฮะ
ท่านผู้ชมครับที่นี่คือวัดถ้ำโกบนะครับตะบนหน้าเขาที่จังหวัดกระบี่นะฮะ
เป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของนางสาวกมลรัฐปฐุมสุวรรณ
ชื่อเล่นชื่อมนนะอายุยี่สิบหกปีนะครับน้องมนต์เนี่ยเสียชีวิต
หลังจากถูกนายธวัชชัยประทุมสุวรรณหรือว่านายเอ็มวัยสามสิบปีที่เป็นสามีแทงเข้าไป นะฮะนี่นะครับ นี่คือผู้ตายกับผู้ก่อเหตุที่เป็นสามี ค่ะ
นะครับ คนที่ร้องไห้แทบขาดใจเมื่อสักครู่นะครับคือนางเตือนใจเวียสุขอายุห้าสิบห้า แม่ของนางสาวกมลรัตน์ผู้ตายนะครับ
แม่บอกแม่รับไม่ได้นะ ลูกเขยเนี่ยมาฆ่าลูกสาวแม่แบบนี้
หลังเกิดเหตุเนี่ยไปเจอศพลูกสาวยิ่งรับไม่ได้ ไปเห็นเนี่ยคืออย่างที่คุณแม่บอกอะ คือ ค่ะ
คือไปถึงเนี่ยสภาพของลูกสาวเนี่ยเลือดยังไหลออกมาจากแผลที่ถูกแทงเข้าไป
นะฮะ ตรงนี้นะฮะที่เกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับคืนที่ผ่านมานะครับ
แม่บอกมันยังติดตาแม่อยู่เลยนะแผลที่แทงเนี่ยแทงที่คอนะฮะ
อยากให้ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะเอาให้ถึงประหารชีวิต
แม่ของนางสาวกมลรัฐบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุลูกสาวมาหาแม่ที่บ้าน
ตอนดึกนะฮะเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ แล้วในเอ็มเนี่ยที่เป็นลูกเขยก็ขี่รถมารับ
แม่ยังบอกว่าเออเอาไข่ไก่ไปด้วยสิลูกก็ยังหวังดีว่าจะได้เอาไข่ไปกินกัน
สุดท้ายฮะไม่คิดว่าลูกสาวเนี่ยจะมาถูกลูกเขยฆ่าตายแบบนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเนี้ยฮะประมาณสักตีสี่ตีห้าที่ผ่านมา
บ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่จังหวัดกระบี่นะครับ
เป็นบ้านชั้นเดียวนะฮะจุดที่เกิดเหตุคือตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เป็นในห้องครัวนะฮะ น้องมนต์หรือว่านางสาวกมลรัฐเนี่ยนะฮะ
ถูกแทงเสียชีวิตนะครับโดยสภาพศพนะฮะเป็นแบบนี้ครับ
มีบาดแผลถูกแทงที่ลำคอหนึ่งแผลเลือดนี่ไหลเต็มไปหมดนะฮะ
ส่วนตัวของผู้ก่อเหตุก็คือนายเอ็มนะครับนายเอ็มธวัชชัยปฐุมสุวรรณที่เป็นสามีนะครับ
หลังจากก่อเหตุแทงภรรยาเสียชีวิตแล้วในเอ็มได้อุ้มลูกสาวอายุสองขวบ
ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป ก่อเหตุเอาไว้สักประมาณตีสี่ตี
ก่อนที่ประมาณเจ็ดโมงกว่าเกือบแปดโมงเช้าวันนี้
ในเอ็มจะอุ้มลูกสาววัยสองขวบ ไปมอบตัวกับตำรวจที่สพเขาพนมนะฮะ
โดยในเอ็มเนี่ย มอบตัวกับตำรวจแล้วบอกว่าผมเนี่ยแหละเป็นคนลงมือแทงภรรยาจนเสียชีวิต
แล้วก็บอกตำรวจเกี่ยวกับจุดที่เอามีดที่เป็นมีดทำครัวเนี่ยไปทิ้ง นะฮะหลังจากที่แทงภรรยาแล้วเนี่ยเอามีดไปทิ้งในถังขยะที่อยู่ในบ้านนั่นแหละ ค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ คือ นี่คือนายเอ็มนะฮะ อุ้มลูกมานะครับ ลูกสาวเพิ่งสองขวบอะนะฮะ เนี่ยบอกว่าแทงภรรยาแล้วก็เอามีดเนี่ยทิ้งไว้ที่ถังขยะ ภายในบ้านเนี่ยแหละ

ภรรยาบอกว่าอย่ามายุ่ง อยู่คนเดียวไปเลยไม่อยู่ด้วยแล้วไปตายซะอันนี้นายเอ็มอ้างนะฮะผู้ต้องหาอ้างนะครับเพราะว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับทางฝั่งของผู้ตายด้วยนะครับเนื่องจากเธอก็ไม่สามารถชี้แจงอะไรได้แล้วส่วนลูกก็ยังสองขวบยังเล็กเหลือเกินแต่ผู้ต้องหาที่เป็นสามีอ้างว่าอย่างนี้นะครับนายเอ็มเนี่ยอ้างว่าก็พยายามถามต่อว่าเออเป็นอะไรนะครับอยากจะคุยด้วยดีๆสุดท้ายก็เลยทะเลาะกันนะฮะ ภรรยาก็เดินออกจากห้อง
นอนส่วนตัวในเอ็มบอกว่าได้อุ้มลูกสาวตามไปเพื่อจะคุยจะขอร้องไม่ให้ออกไปจากบ้าน ทะเลาะกันอยู่นานแล้วนายเอ็มเนี่ยอ้างว่านางสาวกมลรัตน์ผู้ตายเนี่ย ด่าทอเขาก่อนด้วยถ้อยคำหยาบคายด่าไปถึงบุพการีก็เลยทนไม่ไหววิ่งไปในครัวไปหยิบมีดทำครัวมานะฮะช่วงนั้นภรรยาเนี่ยวิ่งตามมาพยายามจะแย่งมีด แล้วนายเอ็มเนี่ยอ้างว่ามันเกิดการพลาดเกิดขึ้น
นะเกิดการพลาดเกิดการพลั้งเกิดขึ้น มีดเนี่ย มันไปแทงเข้าที่คอภรรยาจนภรรยาเนี่ยล้มลงต่อหน้าลูกสาววัยสองขวบที่ก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยความตกใจนะฮะ เขาบอกว่าจากนั้นนะฮะเขาก็เลยรีบอุ้มลูกเนี่ยออกจากบ้านแล้วก็ขี่จักรยานยนต์ไปบ้านพี่ชายที่อยู่ไม่ห่างกัน แล้วเล่าเรื่องทั้งหมดให้กับพี่ชายฟัง แล้วขี่รถต่อไปยังบ้านของพ่อ ที่
อยู่ที่นู่นเลยอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ไปว่ามึงตายไปไปไปไปไปไหน
มันก็เอาที่หูนี่ก็เจ็ดปลุมมันออกมาผมก็อุ้มลูกลูกมันมันพอปลุมมัน
ก็เริ่มมันก็กลัวนะผมก็โมโหนะผมก็ตั้งน้ำตาเลยไหมจนมันเตี้ยมันก็น่าจะกับว่าก็นึกว่าว่าก็ยอมตายก็ตายเองยอมตายเองแต่ว่าผมตื้อไปไปเลยแต่ว่านะมันมันอันน้ามาปานมือ
ถึงขั้นฆ่ากันขนาดนี้นะครับ
เอ็มผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่ามาจากความหึงห่วงนะครับ

แต่เมื่อภรรยาไม่อยากอยู่กับเขาเนี่ย
เขาไม่ได้ตั้งใจจะให้ถึงขั้นทำร้ายภรรยาจนภรรยาเสียชีวิต
ส่วนเรื่องเสพยาบ้านี่นะฮะ
คือคุณแม่ของผู้ตายก็บอก
แต่ว่าเสพไม่บ่อยล่าสุดเสพเมื่อสี่วันก่อนหนึ่งเม็ด
แล้วไม่ได้เสพอีกเพราะตัวเขาก็ต้องการเลิกให้ได้อยู่แล้ว
อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะครับทุกผู้ชมครับ
พ่อของนางสาวกมลรัฐครับนายประชาอายุหกสิบเอ็ดปีนะครับ
บอกว่าเมื่อสักประมาณตีสามที่ผ่านมาเนี่ย
ได้รับแจ้งจากพ่อของนายเอ็มนะครับ ว่าก่อเหตุแทงลูกสาวของเขาเสียชีวิต
เขาก็รีบไปดูที่บ้านที่เกิดเหตุไปถึงก็พบว่าประตูถูกล็อกกุญแจไว้แล้ว
ก็เลยงัดเข้าไปดูพบว่าลูกสาวเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
ก็แจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็มาถึงเขาประมาณสักตีห้าเนี่ยนะฮะ
แต่พ่อบอกตีสามเนี่ยพ่อของผู้ต้องหาเนี่ยโทรมาบอกนะครับ
ซึ่งเขาแค้นมากนะฮะที่ในเอ็มเนี่ยมาฆ่าลูกสาวของเขานะครับ
ที่ผ่านมาพ่อทั้งเตือนทั้งขอร้อง ขอให้ลูกเขยคือในเอ็มเนี่ย
เลิกเสพยาบ้าสักทีเลิกกินเหล้าสักที

เพราะว่าเวลาทะเลาะกันก็ชอบอ้างเรื่องหึงหวง
ส่วนเรื่องที่นายเอ็มอ้างว่าคืนวันเกิดเหตุลูกสาวจะเก็บเสื้อผ้าย้ายหนี

เพราะก่อนเกิดเหตุลูกสาวยังเข้าครัวหุงข้าวอยู่เลย
ชงนมให้กับหลานวัยสองขวบอยู่เลย
เชื่อว่าทั้งหมดเป็นข้ออ้างของนายเอ็ม
หรือไม่ตอนนั้นนายเอ็มก็ต้องหลอนยาบ้า

เนื่องจากปกติลูกสาวเป็นคนไม่ค่อยพูด
ก่อนหน้านี้เวลาทะเลาะมีปากเสียงกับนายเอ็ม

เพราะฉะนั้นยิ่งไม่เชื่อใหญ่ที่นายเอ็มบอกว่า
ลูกสาวเนี่ยไปด่าหยาบคาย
ถึงบุพการีไม่เชื่อนะฮะ
ความรู้สึกตอนนี้นะครับคุณพ่อของนางสาวกมลรัฐผู้ตายบอกว่าโกรธแค้นมาก
แล้วก็อยากฝากไปถึงในเอ็มเลยว่า

ถ้าตามว่านายพามาได้ไหมผมผมเอา ผมเอาชีวิตกันเลย คือผม
ไปติดเองว่าปะนั้น ติดแทนน้อย แต่ได้ชีวิตเขากัน คือไอ้ก็ไปปลอม ไอ้ก็ป้ามาซะ

ถ้าเขาจะมาขอโทษกราบขอโทษวิงวอนขออภัยขอ

เพราะเรื่องนี้มันไม่สมควรฆ่ากัน

เพราะว่าแม่แต่นายไปเต็มเม็ดแต่คือ
ไม่มีเสื้อป้าแกต้องเก็บ

ไปไหนครับ บ้านอยู่แค่นี้ พอไม่จ่ายแต่ ลูกต้องนอนรับแล้วตอนนั้น นั้นก็อันแต่ คนเราใช้
อยู่ไม่ได้จริงๆก็คือปล่อยกันเลย ใหญ่ๆกันปล่อยดีว่าดีว่าฆ่ากัน

คุณพ่อของผู้ตายบอกโอ้โหคนเราถ้าอยู่ไม่ได้ก็แยกกันไป
ใช่ไหมฮะอย่างนี้มันเกินไปนะครับคือข้อมูลจากทางคุณแม่ของผู้ตายเนี่ยบอกว่าลูกสาวนะฮะ
คือนางสาวกมลรัฐหรือว่าน้องมนเนี่ยนะฮะ ก็อยู่กินกับนายเอ็มมาสี่ปีนะครับ
มีลูกสาวสองคนนะครับคนโตเก้าขวบนะฮะคนที่อยู่ด้วยเมื่อคืนตอนเกิดเหตุแล้วในเอ็มอุ้มไปเนี่ย
เป็นคนเล็กอายุสองขวบนะครับขณะเดียวกันนะครับ ในเอ็มเองเนี่ยก็ชอบเสพยาบ้านะครับ
แล้วชอบดื่มเหล้าด้วย แล้วมักจะหลอนมาตลอดนะชอบหึงหวงนะถึงขั้นแบบ ให้ผู้ตายเนี่ยเลิกทำงานให้อยู่กับบ้านอะอย่างเงี้ย ค่ะ
เพราะชอบคิดว่าเขาจะไปมีผู้ชายคนอื่นคือระแวงประมาณอย่างนี้เลยนะฮะโอ้โหแต่แม่ตัวเองทั้งเสพยาบ้าทั้งดื่มเหล้าอะ
นั่นน่ะสิคะโอ้โห ใครจะอยากไปอยู่ด้วยใช่ไหม คือถ้าถ้าผู้หญิงสักคนนึงจะไม่อยากอยู่กับผู้ชายเพราะ คุณทั้งเสพยาบ้าทั้งดื่มเหล้าอย่างเงี้ย
เขาก็ไม่ผิดนะ ใครจะไปทนอยู่ด้วย นี่ฮะนี่ไปฆ่าเขาตายเลยนะครับสภ.อืม นะคะ เขาพนมนะครับแจ้งข้อกล่าวหากับนายธวัชชัยประทุมสุวรรณหรือว่าในเอ็มวัยสามสิบปีนะครับ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ ไม่ได้ทำทัวร์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับเนื่องจากบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยตำรวจบอกว่าพิเคราะห์แล้ว
อยู่ใกล้กับบ้านของญาติของผู้ตายมากเกรงว่าจะเกิดความวุ่นวายอะไรเกิดขึ้นนะครับส่วนลูกๆของนายเอ็มแล้วก็ผู้ตายตอนนี้มีญาติรับไปดูแลแล้วนะครับ
ค่ะสุดท้ายก็น่าสงสารลูกสงสารเด็กนะคะ อืม ใช่ครับ